เป็นวัยรุ่นนะคะผู้ชายคนหนึ่ง

หึงแฟนเพราะรู้สึกว่าหลังเนี่ยแฟนเริ่มตีตัวออกห่าง
รู้มาว่าเนี่ยแฟนจะไปเที่ยวผับเที่ยวสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่ง
ก็ไปจอดรถรอจนสถานที่นั้นเลิกค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เข้าไปง้อเข้าไปขู่ด้วยเข้าไปง้อด้วย

เห็นแบบนั้นเขาก็ต้องรีบเข้ามาห้าม
เข้ามาห้ามปุ๊บยิงใส่กาด
ยิงใส่กาดไม่พอยิงใส่เพื่อนกาด
ยิงใส่แฟนตัวเองแล้วก็ยิงตัวเองตายไปด้วย

นี่เป็นนาทีที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
นายดำรงชัย มโนธรรมวัย ยี่สิบเก้า ปี
ใช้อาวุธปืนยิงใส่นายวีรพงศ์หมอป่าวัย สามสิบแปด ปี

รวมถึงกลุ่มชายอีกสามคนที่เป็นแก๊งกาดเหมือนกันนะคะ
ที่จะเข้ามาห้ามปรามช่วยเหลือนางสาวบุญญพรกันทล่าวัยยี่สิบปี
แฟนของนายดำรงชัย
หลังจากที่นายวีรพงศ์เข้ามาห้ามแล้วโดนยิงสวนเนี่ย
นายวิรพงศ์ก็ล้มลงไปทันทีค่ะ
แล้วนายดำรงชัยก็ยังไล่ยิงชายอีกสามคนที่เดินตามมาด้วย
ก่อนที่จะหันไปยิงนางสาวบุญญาพรจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาปืนกระบอกนั้นเนี่ยจ่อขมับตัวเองยิงตัวตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนเมื่อวานนี้เองนะคะ
เกิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อปากทางเข้าหมู่บ้านเวียงบัว
ถนนลำปางแม่ทะในจังหวัดลำปางค่ะ
ตำรวจภูทรเขลางนครพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

พบศพนายวีรพงศ์ถูกยิงเข้าที่บริเวณลำคอ
นางสาวบุญพรถูกยิงเข้าที่บริเวณกลางหลัง
และใกล้ๆกันพบศพนายดำรงชัยถูกยิงเข้าที่ขมับข้างขวา
มีอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีปลอกกระสุนนับสิบปลอกที่ตกอยู่รอบ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
ถูกยิงทั้งที่ข้อเท้าแขนแล้วก็หน้าท้องค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาก่อน
สอบส่วนเบื้องต้นรู้มาว่าผู้ก่อเหตุคือนายดำรงชัยเนี่ย
เป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
ได้คบนางสาวบุญพรเป็นแฟนกัน

ทีนี้วันเกิดเหตุรู้มาว่านางสาวบุญญพรจะมาเที่ยวสถานบันเทิงตรงนี้
นายดำรงชัยขับรถกระบะมาจอดรอเลยค่ะ
พอถึงเวลาสถานบันเทิงปิดปุ๊บ
นายดำรงชัยลงจากรถเข้าไปในร้าน
แล้วก็ดึงตัวนางสาวบุญพรออกมาข้างนอกจนมีปากเสียงกัน
จากนั้นนายวิรพงศ์ที่เป็นกาดดูแลความปลอดภัยกับกลุ่มเพื่อนเนี่ย
เห็นเข้าก็รีบเข้ามาห้าม

ถูกนายดำรงชัยยิงปืนสวนใส่เข้ามา
จากนั้นก็หันไปยิงแฟนตัวเองแล้วก็ยิงขมับตัวเองตาย
เมื่อวานนี้ญาติของนายวิรพงศ์ที่เป็นกาดเนี่ยนะคะ
เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลลำปางท่ามกลางความโศกเศร้า
นางศรีพันธ์หมอป่าแม่ของนายวีรพงศ์เนี่ยบอกเลยว่า
ลูกชายเป็นคนขยันทำงานมากนะ
หาเงินเลี้ยงครอบครัวเป็นทั้งพนักงานดับเพลิง
งานกู้ภัยก็ชอบไปชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
รับจ้างเป็นกาดของสถานบันเทิงแห่งนี้ด้วย
คือทำทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเป็นคนดี
แต่น่าเสียดายที่ต้องมาเจอและจบชีวิตแบบนี้